คือตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขากลัว

แล้วทีนี้เห็นว่าอยู่ในที่เปรียวที่อะไรอย่างนี้
ปรากฏเอามือไปจับก้นเด็กนักเรียนเลย

มีเด็กนักเรียนที่เดินทะลุผ่านซอยกันเยอะเลย
กลัวว่าผู้ชายคนนี้มันจะก่อเหตุอีกนะครับ

เด็กคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนเด็กอีกคนนึงใส่ชุดทั่วไป
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คงเล็งแล้วล่ะเล็งแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์จักรยานยนต์ตามไป
และเอามือไปจับก้น
ไปจับก้นเด็กนักเรียนเฉยเลยนะครับ

อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วก็เพื่อนอีกคนที่ใส่ชุดทั่วไป

เธอและเพื่อนไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูป

ช่วงที่เดินอยู่เมื่อกี้ผ่านเหมือนสถานที่แห่งหนึ่งนะ

นี่หมับที่ก้นของเธอเขาให้

ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
มุ่งหน้าไปทางท่าน้ำพระประแดงครับ
ตอนนั้นเธอบอกว่ารู้สึกตกใจกลัวมาก

อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้เพราะถือว่าเป็นคนอันตราย
นะครับ เหมือนเขาขี่มาแล้วเขาก็มา แบบเอามือมาจับเลยค่ะแบบ

ก็ตกใจค่ะคือตกใจแล้วก็ช็อกด้วยค่ะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกไอ้ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็จำไม่ได้ เราจำอะไร

หมวกใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ มอไซค์ที่ขับน่าจะเป็นเวฟ
นี่ฮะด้านรองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนนะ
เขาก็ลงพื้นที่แหละฮะไปดูแล้วครับ
แล้วก็จากภาพวงจรปิดก็เลยลงพื้นที่ไปดูของจริง

ว่าน้องสองคนเดินทะลุวัดทรงธรรมวรวิหารมา

เข้าไปในชุมชนซอยบ้านแทร่นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าคนร้ายเนี่ยนะคุณ

น่าจะเล็งแล้วน่าจะเล็งแล้วเห็นเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ย

คนร้ายเนี่ยเดี๋ยวดูนะตอนน้องเขาข้ามถนนไปแล้ว

ข้ามไปแล้วเดี๋ยวเห็นคนร้ายนะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ถ้าจะเล็งน้องสองคนไว้แล้วนี่
แล้วเขาก็ทำทีทำท่าจอดไว้ก่อน

เพื่อจะดูซิว่าเราจะไปจับหมับกับเด็กผู้หญิงได้ยังไง
สักพักหนึ่งนะฮะก็ขี่ตามเด็กผู้หญิงไป
นี่รอให้คนขี่จักรยานผ่านไปก่อนนะ
สักพักหนึ่งคนร้ายเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ขับตามน้องเด็กนักเรียนไปแล้วก็ไปจับก้นนะฮะ
คลิปจากวงจรปิดตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ล่าสุดน้องผู้เสียหายมาชี้รูปคนก่อเหตุแล้วนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วทีนี้ตำรวจบอกว่าแน่ชัดใช่ไหมน้อง

ก็น้องบอกว่าจำรูปภัณฑ์สันธารได้แต่จำทะเบียนรถอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้
ใช่นะครับถ้าแน่ชัดนะจะต้องตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยชาวบ้านเหมือนกันชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงแถวนั้นบอกว่ากลัวเลย

แล้วตรงซอยนี้ก็จะมีเด็กมีผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ
เพราะว่าเป็นทางผ่านของโรงเรียนเขานะครับ